หล่อมากเลยนะคะสำหรับน้องบิวนั่นเอง

บิวนัทพลตอนนี้กำลังจับคู่กับน้องอะไร

เองก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ย
จากดาวร้ายเนี่ยจะกลายมาเป็นพระเอกเพราะว่าอะไร
เริ่มต้นงานแสดงพูดก็พูดผมไม่ใช่คู่เด่นพี่
จนเป็นคู่สามคู่สี่จนได้มาเป็นพระร้ายในละครบูเสาห้า
บิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดังเปรี้ยงปร่างจากเรื่องนั้นค่ะ
จนตอนนี้เรียกผมว่าพระเอกได้นะครับ
เป็นพระเอกละครเย็นคู่กันกับน้องชิงค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยแห่ตามไปเชียร์กันเยอะเลย
หลังจากนี้ก็มีละครเรื่องใหม่แน่นอนด้วยแต่ว่าต้องรอให้ผมขึ้นก่อน
เพราะอะไรเขามีแบบไปโกนหัวมาโกนผมมานะ
ส่วนที่น้องบิวเนี่ยไปบวชมาสิบวันไงคุณผู้ชม

หลังจากนี้ค่ะก็เลยตั้งใจว่าถ้าเคลียร์งานได้ลงตัวเมื่อไหร่เนี่ย
จะกลับไปบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่อีกสักครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มหล่อกระตันยูคนนี้กันหน่อยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าพอบวชไปแล้วเรามีกิจนิมนต์เยอะครับเป็น